ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงกับพาณิพักษ์วงพัฒนกิจนะครับ
คือในรุ่นของเธอเนี่ยต้องบอกว่า
หาคนที่จะมาเป็นคู่ต่อกรยากแล้วจริง
เพราะว่าเธอนั้นเป็นตัวเต็งระดับโลกไปแล้ว
กวาดแชมป์มาแล้วในทุกทวนาเมนต์ที่ลงแข่งขันในรุ่นนี้

ติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
เหรียญทองซีเกมสองสมัยสำหรับน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง ไม่ใช่เรื่องพลิกความคาดหมายแต่อย่างใด
และเธอก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าในซีเกมส์ครั้งนี้เทนนิสยังคงเป็นเบอร์หนึ่งแบบไร้คู่ต่อกร
หลังสามรอบเธอเอาชนะคู่แข่งอย่างขาดลอย และชนะเจ้าภาพฟิลิปปินส์ในรอบชิงชนะเลิศไปถึง สามสิบห้าต่อสอง คะแนน
แม้เธอจะได้รับข่าวเศร้าในวันแข่งขันที่ต้องสูญเสียคุณยายผู้เลี้ยงดูในวันที่เธอขึ้นรับเหรียญทอง
แต่ก็ไม่ทำให้ความมุ่งมั่นของเธอลดลงครับ
เป้าหมายของเธอจากนี้คือการก้าวไปสู่เหรียญทองโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นให้ได้ ซึ่งเธอก็มุ่งมั่นจะพัฒนาตัวเองต่อไปครับ

ต หลังจากที่เธอเคยได้เหรียญทองแดงในโอลิมปิกที่บราซิล ซึ่งครั้งนี้เธอคือความหวังของคนไทย ที่จะได้สัมผัสกับเหรียญทองในกีฬาเทควันโดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ปลื้มไหมคุณชนะ ปลื้ม ครับ
ใช่แล้วก็เธอเคยบอกกันนะครับว่าเจอใครเธอก็ไม่สนแล้วตอนนี้ขอเตะอย่างเดียว เทควันโดไง ค่ะเธอยอม
คุณจะยอมให้เขาเตะไหมอะไรนะเอาตรงนี้เลยนะ